คุณผู้ชมครับพาไปกินแกงที่จังหวัดเชียงใหม่
หรืออาหารพื้นเมืองภาคเหนือเขาเรียกว่าแก่งกระด้าง

ก็คือแกงภาษาเหนือก็จะอู้จะอี้แก่งกระด้าง

อะไรแข็งอยู่ในแกง
ไปดูเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เคยรับประทานและอาจจะสงสัย
นี่คือแกงหรือนี่คือวุ้นกันแน่
เป็นขนมหวานหรือเป็นอาหารคาวกันแน่
นะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับพาไปดูระยะนี้
ซึ่งอาจจะเป็นเป็นหน้าหนาวเนี่ยนะไม่อาจจะเป็นเป็นหน้าหนาวเนี่ย
สิ่งที่พ่อค้าแม่ค้านิยมทำแล้วก็เป็นเมนูยอดฮิตในช่วงนี้
ก็คือแกงกระด้างแกงกระด้างให้ให้กินนะ

เป็นอาหารพื้นเมืองออกวางขายให้กับประชาชนนะครับ
แกงชนิดนี้นี่แหละไม่ต้องสงสัย
ไม่มีน้ำแกงใดทั้งสิ้นนะครับ
แต่มีลักษณะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมคล้ายวุ้นเลยคุณวุ้นใสเนี่ย

ถูกต้อง แกงก็คือคือหนาวจนแกงแข็งอะ ถูกต้อง
สมัยก่อนเป็นแบบนั้นเขาใช้ส่วนผสมแบบนี้นะครับ

ซึ่งเขาบอกว่าเป็นส่วนประกอบของเอ็นและไขมัน
เมื่อมีเอ็นและไขมันมากนำมาเคี่ยวมาปรุงด้วยเครื่องเทศ
จะทำให้น้ำแกงข้นเหนียวได้เร็วขึ้นนะครับ
หลังจากเทใส่ถ่านในช่วงฤดูหนาวทิ้งไว้
แกงก็จับตัวเป็นก้อนเหมือนเป็นวุ้น
ชาวเหนือรวมตัวกันรวมถึงชาวเชียงใหม่
จะนิยมกินกับข้าวเหนียวร้อนในตอนเช้า

บางทีที่บ้านชอบไปแช่เย็นไว้
ก็จะเป็นเหมือนวุ้นเย็นแต่ข้างในเป็นหมู

ทานกับข้าวเหนียวร้อนข้าวนึ่งฮ้อน

ดีหลายคนอาจจะไม่คุ้นชินกับรสชาตินะ
แต่ถ้ากินไปกินมาอร่อยมากนะครับ

ย่านสรรปะคอยย่านบ้านผมเลย

งั้นแสดงว่าร้านนี้อาจจะใช่ร้านที่ที่สอนหนึ่งเคยทานหรือเปล่า
อาจจะเคยทานกันบ่อยตั้งแต่เด็กนะครับ
ก็บอกว่านี่แหละขายทุกวันเลยนะฮะ
ขายคู่กับอาหารพื้นเมืองต่าง
ลาบคั่วไส้อัวจิ้นนึ่งพริกหนุ่ม

งฮังเลแกงแคแกงโฮ

โค้นี่คือโอ้สุดยอดอย่างนี้ใช่ไหม?

อย่างว่าปลาร่ำปลาเหลือเนี่ยโอ้ยน่ากินขนาดเลยนะ

มันสุดยอดมันน่ากิน

เขาจะมีแกงกระด้างของเชียงรายกับเชียงใหม่นะครับ